จากลำปางไปน่านกันต่อตามหาผู้หญิงคนนี้เธอท้องได้สี่เดือน
หายออกจากบ้านพร้อมกับคราบเลือดในห้องนอน
ก่อนหน้านี้เธอไปพบรักกับผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นชาวอเมริกันชื่อว่าเจสันที่ภูเก็ต
ค่ะ แล้วก็พากันย้ายไปอยู่ที่บ้านที่น่านแล้วก็มีเรื่องของโควิดด้วย
ก็ต้องไปกักตัวอยู่บ้านล่าสุดเธอหายไปแล้วสามีเธอก็หายไปด้วยพร้อมกับ
ข้าวของบางส่วน แล้วสามีคนนี้มีประวัติเคยต้องคดีพยายามฆ่ามาก่อน
อยู่ที่อเมริกาใช่ไหม เออนะฮะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้หายตัวไปไหน
แล้วสามีคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับผู้หญิงที่หายตัวไปคือนางสาวพิชพร
คิดชอบอายุสามสิบสองปีครับเธอตั้งคันสี่เดือนหายตัวไปตั้งแต่สองพฤษภาคม
จากบ้านเช่าในโครงการจัดสรรตำบลชัยสถานอำเภอเมืองน่านครับ
นางอนงตันหาอายุห้าสิบสองปีบอกว่าลูกสาวเนี่ยมีสามีเป็นชาวอเมริกันชื่อว่าเจสัน
ทั้งสองคนไปพบรักกันที่ภูเก็ตครับ
เจสันก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีที่ผ่านมา
เพราะว่าเจสันเองก็กลับไปที่บ้านเกิดไม่ได้
เธอก็คุยกับลูกสาวล่าสุดเที่ยงคืนของวันที่สองพฤษภาคม

จากนั้นบ่ายโมงอีกวันหนึ่งโทรศัพท์ไปหาก็ไม่รับ
ไลน์ไปก็ไม่อ่านทำยังไงก็ติดต่อไม่ได้
รุ่งขึ้นวันที่สามก็เลยไปหาลูกที่บ้าน
ไปเจอแต่เจสันนอนอยู่ก็ถามว่าลูกสาวไปไหน
เจสันตอบมาเป็นภาษาอังกฤษเธอฟังไม่ออก
เธอก็ไม่รู้ว่าเจสันตอบว่าอะไร
ครู่เดียวเจสันเก็บข้าวของขี่รถออกไปจากบ้าน
ตอนแรกก็นึกว่าเจสันจะไปรับลูกอีกรับลูกสาวมา
เธอก็นั่งรอจนถึงบ่ายสามก็ไม่ยอมกลับมา
ก็เลยเอกใจไปดูในห้องนอนปรากฏว่า
ที่นอนกับเครื่องฟอกอากาศข้าวของเครื่องใช้ของเจสัน

นั่นหมายความว่าเจสันหนีไปใช่หรือไม่
ฟังเสียงแม่ของผู้สูญหายหน่อยนะฮะ บ่ายโมงละติดต่อบ่ได้ละติดต่อติดแต่บ่บ่ฮับแชทก็บ่ฮับโทรก็บ่ฮับ ติดแต่บ่ฮับ แล้วแล้วประเดี๋ยวนี้ยังติดต่อได้อยู่เหรอ บ่ได้ละเจ้า
ตั้งแต่แต่ว่ามาแล้วบ่ได้แล้ว แม่ก็เลย แม่ก็เลยว่าติดต่อลูกบ่ได้ลูกบ่สบายอยู่นี่
ช่วยติดต่อไปหาคุณแม่อนงด้วย

ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพไปแล้วนะฮะคุณพิชพรติดต่อมา
เพราะว่าล่าสุดคุณแม่คนนี้เขาก็ไปแจ้งความแล้วล่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ
ไม่อยากจะคิดเลยว่าลูกสาวจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีรอยคราบเลือดในห้องนอนที่ลูกสาวนอนเนี่ย
มันก็น่าสงสัยว่าเอ๊ะลูกสาวโดนทำร้ายหรือเปล่านะฮะ
ฟูกที่เปื้อนเลือดเนี่ยนะฮะเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันก็มีคราบเลือดติดอยู่
ล่าสุดไปโดนทิ้งไว้ในกองขยะห่างจากบ้านตั้งสิบห้ากิโลคุณผู้ชม
นี่ฮะใครเอาไปทิ้งไปทิ้งทำไม
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปพบนายเจสันขี่รถจักรยานยนต์เป็นมอเตอร์ไซค์วิบาก
มุ่งหน้าไปทางตำบลเมืองลีมรอยต่อกับอำเภอร้องกวางของแพร่นะฮะ
ซึ่งรถจักรยายนคันนี้เนี่ยเจสันเพิ่งซื้อมาราคาห้าหมื่นบาท
จากร้านในตัวเมือง วันเดียวกันกับวันที่ผู้หญิงคนนี้หายตัวไป นะฮะ
เมื่อวานทั้งวันเนี่ยตำรวจตามหาใช้สุนัขดมกลิ่นออกค้นหาป่าหลังบ้านข้างเคียงนะฮะ
ซึ่งผู้เป็นแม่เองก็เกาะติดการค้นหาตลอดนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ย
ระหว่างที่สุนัขดมกลิ่นดมไป มันก็หอนขึ้นมา จู่ๆมันก็หอนขึ้นมา
นางอนงเป็นลมไปเลยคุณผู้ชมคือคิดในใจแต่ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้น
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว พอมีสติ ก็บอกว่าลูกอยู่ทางนี้ลูกอยู่ทางนี้
เหมือนเธอเห็นอะไรบางอย่างในภาพเหมือนมีอะไรเข้าสิงเธอก็ไม่ทราบครับนะฮะ
เจ้าหน้าที่กับญาติก็เดินไปตามที่เธอชี้เดินไปตามที่เธอชี้ก็ไม่เจอไม่เห็นอะไร
ตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะยังยังไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติม
แต่ตรวจสอบประวัติย้อนหลังของเจสันพบว่า เคยต้องโทษคดีทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่ามาก่อน นะฮะ
ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวและทำทันบนอยู่นะแล้วเดินทางเข้ามาประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายแหละนะฮะ
แล้วก็ไปเจอกับผู้สูญหายที่ภูเก็ตนะฮะซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้หรือไม่
เป็นตายร้ายดีอย่างไรยังไม่ทราบใครพบบ่อแสผู้หญิงในภาพ
คุณพิชชาพรแล้วผู้ชายนายเจสันติดต่อไปที่สภ.เมืองน่าน เบอร์โทรให้ขึ้นหน้าจอแล้ว
เหตุการณ์นี้มันก็มีความไม่ชอบมาพากลทั้งคราบเลือดทั้งสิ่งที่ผู้ชายเขาหายตัวไปด้วย
นะครับช่วยกันตามหาแล้วก็แจ้งไปที่สพเมืองน่านนะครับ ค่ะ
มาในเมืองไทยถูกต้องแต่มีคดีติดตัวมาด้วยนะคะ